ล่ามือปืนซุ่มยิงหัวเมียคนงานทำนากุ้ง
ผัวเมียคู่นี้เนี่ยไปเช่าที่เขาทำนากุ้ง
เมียเนี่ยยืนตกปลาตกปลาอยู่ริม ริมนากุ้ง ปุ้งเข้าหัวฮะ ปุ้งเข้าหัวเลยใ ครยิงอะ ยิงทำไมผู้หญิง สองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับตำรวจสภ.อ๋ออืม อุ้ย อืมเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบที่ท่าเรือปากน้ำหมู่บ้านกลางหมู่สี่ตำบลปาก

มีคนถูกยิงไปถึงพระพบศพนางเพชรรัฐชูจันทร์อายุสามสิบสี่ปี
เธอนอนเสียชีวิตอยู่ที่ท่าเรือสภาพศพได้ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นนะ
เข้ากกหูนะครับสี่รู กระสุนเนี่ยทะลุท้ายทอยสองรูนะ
ในเอกรัฐปานชันอายุสี่สิบสามีนะครับแล้วก็ลูกสองคน
โอ้ยเก้าขวบคนแปดขวบคนครับกับญาติญาติตกใจครับ
ไปหาเจ้าหน้าที่กันไปให้การกันนายเอกรัฐเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยมีอาชีพทำนากุ้งแล้วเช่าที่ดินของในทุนคนหนึ่ง
ทำนากุ้งกับเมียนะครับทำกันมาเนี่ยนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำเขากับเมียเนี่ยกับลูกทำงานอยู่ที่นากุ้ง
ซึ่งนากุ้งเนี่ยอยู่ห่างจากท่าเรือสามกิโลเมตร
ระหว่างเกิดเหตุเขากับลูกก็นั่งพักอยู่ที่ขนำนะฮะไอ้กระท่อมกระต๊อบเล็กๆอะ
ส่วนภรรยาหรือเมียเนี่ยก็ออกมายืนตกปลาอยู่ริมขนำ
สักพักเขาได้ยินเสียงปืนดังครับวิ่งออกมาดูอ้าวเมียถูกยิงล้มลงกับพื้นแล้ว
เขาก็รีบอุ้มนะครับอุ้มลงเรือหางยาวแล้วรีบพาตัวขึ้นฝั่งนะครับ
ไปโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าพอเรือมาถึงนะฮะนะครับเรือมาถึงท่าปั๊บ
ปรากฏว่าเมียตายแล้วเมียเสียชีวิตซะแล้วเขาไม่รู้ใครยิง
สาเหตุเกิดจากอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครที่ไหนเนี่ย
แต่คาดว่าดักซุ่มเพื่อก่อเหตุนะเนี่ยเบื้องต้นตำรวจตั้งไว้ว่ามันน่าจะมา
มาจากความขัดแย้งส่วนตัวกับคนในหมู่บ้านหรือไม่ก็อาจจะเป็นการยิงผิดตัวครับซึ่งคนร้ายเนี่ยอาจจะต้องการยิงตัวสามีหรือเปล่ายิงผัวหรือเปล่าแต่ไปยืนอยู่ดำๆตะคุ่มตะคุ่มนึกว่าผัวยิงเปรี้ยงเข้าหัวไปเป็นเมีย